ไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงกันมานานแล้วแหละ
เรื่องของเสียโป้กับคุณการอดีตภรรยาคุณเสกนะคะ

เรื่องเงินเรื่องทองจำนวนมหาศาล

ใช่คือนับตั้งแต่เสียโป้กับอิ๊กคิวซังกร
ว่าจะดวนกำปั้นกันเนี่ยนะจะมีเรื่องของเงินไงเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วคุณการนี่นะคะก็โพสต์บอกว่าเสียโป้ได้ยืมเงินแล้วเมื่อไหร่จะคืน
ทางเสียโป้ก็ตอบโต้ผ่านทางเฟซบุ๊คเหมือนกันว่ามี
จะคืนแน่คืนให้ได้ภายในปีนี้แหละนะคะ
มาดูข้อความที่ทั้งสองฝ่ายนั้นโพสต์โต้กันไปโต้กันมา

การวิพากรค่ะโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คชี้แจงที่มาการยืมเงิน
บอกว่าเสียโป้หรือนายอภิรักษ์ชัดอานนท์
กับอีคคิวสั่งมาขอให้เป็นนายทุนหน่อย
ในเรื่องของการชกเดิมพันธุ์ที่จะมีการเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
คุณการเขาจัวหัวไว้ตอนต้นเลยเนาะ
ขอเริ่มต้นเหตุการณ์ที่เลวตึ๊ด

เขาบอกว่าโซโลแกนไม่ทำร้ายคนดี

แล้วคุณการกับคุณเสียโป้เนี่ยนะ
คือก่อนหน้านี้ก็เหมือนสนิทสนมไปไหนมาไหนกันตลอดเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการคุยกันเรื่องของการลงทุน
ทำธุรกิจหรือทำอะไรต่างนานา
โดยบอกว่าจะให้เป็นนายทุนในการชกเดิมพันธุ์
โดยจะได้กำไรร้อยละยี่สิบจากเงินที่ลงไป

แต่ความจริงมันไม่เป็นไปตามที่บอกกันไว้ไง
แล้วก็มีการตรวจสอบด้วยนะคะ
ว่าที่เคยบอกว่าจะลงทุนธุรกิจ
แล้วได้เงินวันละ สองถึงสาม แสนบาท

แต่ปรากฏว่าผิดนัด
ไม่ได้เงินก็ต้องทวงหลายครั้ง
คือมันก็มีกรณีเงินทองกันแบบนี้นะคะ
เพราะว่าคุณการบอกว่าชวนมาลงทุนอะไร

ภรรยาของเสียโป้ก็เลยไลฟ์เฟสบุ๊คซะเลย
รับบอกว่าเสียโป้ยืมเงินจากคุณการจริง
แต่ตัวของภรรยาเสียโป้เนี่ยนะคะรับรู้
เพียงวันที่เดินทางไปเป็นสักขีพยาน
การเซ็นสัญญายืมเงินสองล้าน
แต่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเงินหกสิบล้านบาทแต่อย่างใด ค่ะ
จริงเป็นพยานสองล้านแรกแต่หลังจากนั้นเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราก็โอนกลับไปหลักฐานเราก็มีโอนเข้าโอนออก ห้าสิบหกสิบล้านอยู่ไหนก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเงินมาจากไหนห้าสิบหกสิบล้าน
รับสองล้านแรกแต่ถ้าหลังจากนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเงินเอามาจากไหนห้าสิบหกสิบล้านกันเองให้กันโดยอะไรก็ไม่รู้
ถ้าไม่พิศวาสกันจริงๆ ถูกป่ะคะ อืม
อะไรกันคะเงินห้าสิบหกสิบล้านดิฉันก็ไม่รู้
ใช้ดิฉันไหม หรือไม่ใช้ดิฉันหรือว่าใช้คำสมัยพ่อขุน
ไม่ได้ยินเหมือนกันเพราะตุ๊ดเอาไว้

เนื้อที่ร้อยตารางวาที่บางยี่เรือกรุงเทพ
พร้อมระบุว่าพ่อของเสียโป้นัดโอนที่ดินเพื่อใช้หนี้
แต่ไม่ได้โอนเนื่องจากเสียโป้ไม่ยอมจ่ายค่าภาษี
ก็นัดกันใหม่วันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้
ตอนที่ยืมเงินเขาก็เหมือนกับเอาโฉนดไปวางเอาไว้
ค้ำไว้แล้วก็เสียโป้เขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะคุณ
เพราะสื่อก็ไปถามว่าไอ้ที่ยืมไปเป็นร้อยล้านไปทำอะไร
โป้เขาก็ยอมรับว่าเขาไปเล่นพนันที่ต่างประเทศจริง
เอาไปลงกับเงินพนันหมดแต่ทยอยใช้นะ
ใช่ ทยอยใช้มาตลอดเลย
ก็คือบอกว่ายืมมาร้อยล้านกว่าบาทจริง
ก็มีดอกเบี้ยให้ด้วยประมาณสิบล้านที่ผ่านมาก็ทยอยคืนเหมือนที่คุณอาริยาบอก
แต่ว่ายังเหลืออีกหกสิบล้านก็บอกแล้วกันว่าทยอยคืนให้หมดภายในปีนี้แน่นอน
ปีหกหนึ่งเหลือเวลาอีกสักเก้าเดือน
คือเขาก็เอาเอกสารให้ดูนั่นแหละว่าหลักฐานที่โอนให้
ตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็มีทุกวันเลยนะ
ให้ตลอดเลยแบบนี้เลยค่ะ แล้วทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามด้วยแหละ ความสัมพันธ์กับคุณการ เป็นยังไง ยังไง เออ
โป้เขาบอกว่าผมไม่ตอบเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าบอกไปว่าไม่มีอะไรคนก็ไม่เชื่อ
พอบอกว่ามีอะไรคนก็ด่าอยู่ดีงั้นก็ไม่ตอบเรื่องนี้ละ
ก็ขีดเส้นใต้ตัว บอกว่าเรื่องอื่นผมผิดคน ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
เดียว ละไว้นานแล้วเหมือนกันนะ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเสียโป้กับคุณการ
เราจะยุ่งเฉพาะเรื่องที่น่ายุ่งแล้วกันนะ